ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับฝากเตือนกันเอาไว้เพราะว่าฝนตกแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูงูตัวหนึ่งโอ้โหเข้าเรา

เนี่ยครับ งูเหลือมครับขยับไปไหนไม่ได้เลยมันติดตะข่ายแบบนี้
โอ้โหแต่ความยาวมันก็ยาวอยู่นะสามเมตรอะน้องใบตองคุณชิสา
ไอ้ตัวนี้มันบุกเข้าไปในร้าวไก่ของเจ้าของบ้านเลขที่
บ้านศิลาทองตำบลบึงพลัยอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชศรีมา
เจ้าของบ้านเขาเล่าว่าน่าจะมาตั้งแต่เมื่อช่วงกลางดึกของ เมื่อคืนวันที่ผ่านมา
แล้วตอนเช้าเนี่ยเจ้าของเขาก็มาดูไก่โอ้โห เจอทั้งไก่เจอทั้งงู
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมางานนี้ก็ต้องจับอย่างระวังนะ
คืองูมันก็ดุร้ายแต่ด้วยความที่ต้องระวังจริงก็คือเป็นห่วงงูมัน
มันโดนตะข่ายรัดเอาไว้นานแล้วไงกลัวว่ามันจะเป็นอันตรายก็ค่อยๆจับมัน
ค่อยดึงมันออกมาก็ต้องค่อยตัดตะข่ายด้วยนะเพราะงูเนี่ยพอมันไปพันกับตะข่าย
มันจะดิ้น ยิ่งดิ้นมันก็ ยิ่งพัน ไงครับทีนี้พอจับออกมาได้เนี่ย ใช่ ยิ่งดิ้นยิ่งพัน
ก็เตรียมนะจะพาเจ้างูตัวนี้ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเหมือนเดิม
อย่ามาอีกนะพี่เราที่นี่เขาไม่เปิดให้พี่เข้านะ
ที่ไหนเปิด เล้าไหนก็ไม่ต้องการ พี่ไปเข้าเล้าอื่น
เล้าไหนงูก็เข้าไม่ได้ เล้าไก่เล้าเป็ดเข้าไม่ได้
ไปกินไก่เขาเสียหายไม่ได้ คุณพางูไปเหรอปกติคุณพางูไปเหรอ อะไรนะ
ผมก็ไม่รู้เรื่องผมจะไปรู้เรื่องอะไรอะ
ไม่รู้ก็คือไม่รู้ ไม่รู้ พอบอกว่าไม่รู้ยังไงก็รอด
ใช้อย่างนี้เหรอคะใช้คำนี้ก็รอดเหรอคะไม่ได้
เรื่องของงูก็ปล่อยให้มันไปอยู่ตามธรรมชาติของมันที่มันควรจะอยู่ต่อไป